ไปที่บุรีรำค่ะมีเรื่องที่ทีมข่าวของเราได้รับการร้องเรียนมานะคะ
จากคนในพื้นที่ตำบลตุมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งตายลูกบ้านแทนญาติเขาอะ
คือไม่ยอมให้ญาติเขาไปแจ้งตายเพราะญาติเขาไม่รู้
ผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งตายแทนเพื่อที่จะเบิกเงินชาปนกิจศพแปดหมื่นกว่าบาท
ก็เลยมาร้องกับทีมข่าวว่าหาคำตอบเรื่องนี้ให้หน่อยนี่ค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะคะในต่วนดีชัยรำอายุห้าสิบเก้าปี
ชาวตะมนตูมใหญ่อะค่ะบอกว่าหลานตัวเองชื่อนายสมเกียจบริสุทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวตำบลตูมใหญ่ พ่อแม่เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ออกจากบ้านไปทำงานอยู่กับญาติที่ระยองเมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อน
ไม่เคยกลับบ้าน ญาติทางบุรีรำคิดว่าอยู่ระยองมาตลอดเลยค่ะ
จนเดือนธันวาคมปีที่แล้ว มีคณะกรรมการชมรมชาปนกิจศพผู้สูงอายุตำบลตูมใหญ่
มาเก็บเงินค่าศพศพละห้าสิบบาท
ทีนี้เขาก็อ่านดูใบเสร็จรับเงินเห็นชื่อผู้ตาย
อ้าว สมเกียรติบริสุทธิ์ หลานตัวเองนี่ ที่ออกไปจากบ้านเมื่อแปดปีก่อน ครับ อืม
ก็เลยไปย้อนดูว่าใครเป็นคนแจ้งตายให้กับหลานตัวเอง
คนแจ้งตายคือผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลตุมใหญ่
คนในครอบครัว ญาติไม่รู้เลย ว่านายสมเกียจหลานตัวเองอะ
ตายตอนไหน ก็ถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ก็มีคนข้างบ้านมาบอกว่าเออเนี่ยนายสมเกียจตายนะ
ญาติก็เลยไปร้องที่อำเภอคูเมืองผู้ใหญ่บ้านไปแก้เอกสารใหม่
ครับ ให้ผู้ตายฟื้นกลับมาอ่าในต่วนบอกว่าอ้าว
การตายของคนในตำบลตูมใหญ่ที่เขาเป็นสมาชิกชมรมเนี่ย
จะได้รับเงินแปดหมื่นบาทต่อศพนะคะครับทีนี้ญาติ
ยังไม่ได้รับเงินเลย ห้าเดือนแล้วเรื่องเงียบหายไป
อกจากนี้ค่ะคนที่ลงชื่อรับเงินผลประโยชน์ในครั้งนี้
เขางงมาก คือภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
เกี่ยวอะไรด้วยกับการตายของหลานเขาเขางงค่ะ
งงทำไมทำไมว่าหลานผมเสียชีวิตทำไมตายที่ไหนผมก็ยังไม่รู้
ผมยังไม่รู้ว่าตายที่ไหนถ้าตายทางอื่นเขาก็ต้องมีใบอะไรมา
หรือว่าทางญาติทางอื่นมาก็โทรมาบอกผม
อันนี้เขาไม่ได้โทรอะไรบอกผมเลยผมก็ไม่รู้
ขณะพี่สาวผมอยู่ที่ระยองเขายังโทรมาบอกผม
จะต้องไปทำอันนี้เลยผมไปไปเผาศพพี่สาวผม
แม่บ้านผมทำไมต้องไปทำไอ้พนักกิจศพไอ้ตรงนี้เพราะว่าไม่ใช่ญาติ
เขาไปว่าอย่างนั้นว่าไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ญาติ
เสร็จแล้ว อันนี้นี่ผมไม่รู้แล้วไม่รู้ว่าเมียผมทำอีกต่างหากนะตัวนี้
แต่ผมก่อนที่ผมจะไปทำว่านายสมเกียจเสียชีวิตน่ะ
บ้านหลังนี้หรือบ้านหลังนี้ทำผมเนี่ยบ้านหลังนี้แหละเขาบอกว่าเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตตั้งนานแล้วเขาบอกนี่บ้านหลังนี้แหละ
ศพให้ผมด้วยเพราะว่าเผื่อผมตายไปพี่จะไม่มีเงินทำบุญให้ผม
ไม่มีใครทำบุญให้ผมผมจะได้เอาเงินให้หลวงพ่อทำบุญให้
พี่บอกว่างั้นไม่มีใครทำใช่ไหมไม่มี
พี่ก็เลยทำให้ทำให้สิบปี

เสียปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ โอ้ศพละห้าสิบบาท ตำบลตุมใหญ่
สุดท้ายล่าสุดเนี่ยนะคะนายสุทัศน์ภูมิพยักษ์อายุแปดสิบหก
ปีประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลตุมใหญ่ออกมาบอกว่า
ตอนนั้นจำได้ว่าเมื่อปี๒๕๕๙
นายสมศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามเอาชื่อของนายสมเกียจ
สมัครเป็นสมาชิกแต่หลักฐานไม่ครบ
ก็เลยอนุโลมให้เพราะเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
กลั่นกรองมาแล้วก็เลยรับเข้าเป็นสมาชิก
ทีนี้พอนายสมเกียจตาย ผู้ใหญ่บ้านก็เอาใบมรณบัตรของนายสมเกียจ
มาแจ้งขอเบิกเงินชาปนกิจศพเมื่อเจ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
บอกว่านายสมเกียจตายแล้วนะ ก็เลยดำเนินการตามระเบียบให้
เก็บเงินจากสมาชิกครอบครัวละห้าสิบบาทที่มีกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน
เป็นเงินประมาณเจ็ดหมื่นสามพันบาท ผ่านไปไม่กี่วัน
มีญาติของนายสมเกียจมาคัดค้านการจ่ายเงินแล้วก็บอกว่านายสมเกียจยังไม่ตายนะ
ก็เลยให้ยุติการเก็บเงินแล้วเอาเงินที่เก็บได้
ฝากให้ผู้ใหญ่บ้านไปคืนชาวบ้านครับแล้วก็ระงับการจ่ายเงินค่าโปรงศพ
จำนวนเจ็ดหมื่นสามพันบาทเพราะนายสมเกียจยังไม่ตาย
ในต่วนญาติของนายสมเกียจก็เลยติดต่อไปที่พี่ชายของนายสมเกียจที่ระยอง
พี่ชายของนายสมเกียจก็ตกใจบอกว่านายสมเกียจยังไม่ตายนะ
เคยมาอยู่ที่ระยองด้วยกันแต่ตอนนี้ย้ายออกไปแล้ว
สรุปคือตอนนี้ ยังไม่รู้ว่านายสมเกียจตายหรือไม่ตายนะคะ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนญาติเองก็ยังไม่รู้แค่ไม่เจอตัว
ตายแล้วฟื้นหรือไม่ฟื้นเนี่ยไม่รู้ล่ะแต่เอาเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เอาชื่อเขาไปเบิกเงินชาปนกิจสงเคราะห์
เขาก็เลยงงว่าแล้วไปเบิกเงินเสร็จคนที่รับผลประโยชน์อ้าว

เพราะฉะนั้นถ้าสมเกียจดูอยู่ก็ ติดต่อทางบ้านหน่อย นะคะ
จะได้ชัดเจนกันไปจริงแต่ผู้ใหญ่บ้านทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
เพราะว่ายังไงมันต้องเป็นเรื่องของครอบครัวเขา